พาไปดูความคืบหน้าอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ว่ามีคุณครูผู้ชายท่านหนึ่งใช้มือฟาดไปที่ศีรษะ
นักเรียนหญิงอย่างแรงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุบลราชธานี

สพนั้นก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวแล้ว
โดยบอกว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
พร้อมทั้งแนะนำด้วยว่าการลงโทษนักเรียนถ้าหากนักเรียนทำผิด
จะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่เหมาะสมครับ
โดยนายการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
หรือว่าสพนะครับเปิดเผยว่ากรณีที่มีคลิปวิดีโอคุณครูเนี่ย
ฟาดมือไปที่ศีรษะนักเรียนหญิงภายในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็มีการเผยแพร่ผ่านทางโลกออนไลน์จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาครับ
ล่าสุดได้สั่งการให้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า
ไปสอบถามอาการบาดเจ็บของนักเรียนหญิงคนดังกล่าวที่ปรากฏในคลิป
พร้อมสั่งให้ผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุนั้นดำเนินการแต่งตั้งกรรมการสอบสวนลงโทษครูโดยเร็ว
พร้อมแนะนำด้วยนะครับว่าไม่ควรใช้อารมณ์ลงโทษเด็ก
หรือหากพบว่านักเรียนทำผิดระเบียบ ควรจะลงโทษตามแบบแผนและขั้นตอนที่เหมาะสมครับ
ลองฟังคำชี้แจงจากเลขาธิการสพทครับ
ก็น่าจะเป็นการเรื่องว่าเรียกมาทำว่ากล่าวตักเตือนก่อนนะครับว่าเป็นยังไงก็ชี้แจงเขาเข้าใจว่าเขาทำผิดให้ลูกๆรับผิดว่าใช่ไหมก็ชี้แจงเขาอันนี้คือเรื่องเรื่องที่หนึ่งที่ต้องทำเป็นขั้นตอน ถ้าเด็กคนนี้ เคยกระทำผิดบ่อยๆนะครับก็ขั้นที่สองก็คือทำทันบนที่จะมานั่งทำทันบนนั่นหมายถึงว่า
ทำเป็นลายลักษณ์อักษรว่าถ้าไม่ทำอีกจะมีเป็นโทษต่อไปนะ ถ้าไม่ได้ต่อไปก็คือเข้าสู่ของการตัดคะแนนความประพฤติ อันนี้คือมาตรฐานมัน ถ้าเขามาตัดคะแนนความประพฤติแล้วยังไม่ไหวอีก

ต้องจัดกิจกรรมให้เขาแล้วต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขาให้ได้

แต่ถ้าไม่ไหวจริงก็สุดท้ายก็ต้องเชิญผู้ปกครอง
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ในคลิปก็อย่างที่ปรากฏเนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่ครูผู้ชายสวมชุดพละรีบเดินลงบันไดครับ
เพื่อจะเดินตามนักเรียนหญิงชั้นมัธยมกลุ่มหนึ่ง

โดยวิ่งหนีครูเข้าไปในสนามของโรงเรียน

จนกระทั่งตามทันนักเรียนหญิงคนหนึ่ง
คุณครูก็ปรีเข้าไปใช้มือฟาดไปที่ศีรษะของนักเรียนหญิงอย่างแรงหนึ่งครั้ง
จากการตรวจสอบแล้วพบว่าโรงเรียนในคลิปที่ปรากฏนั้นเขามีข้อกำหนดครับ
ข้อกำหนดก็คือว่าทุกวันอังคารห้ามนักเรียนใส่กางเกงขายาวมาเรียน
แต่ว่านักเรียนกลุ่มนี้นำกางเกงพละมาเปลี่ยน
ให้เหตุผลบอกว่าเนื่องจากมีเรียนวิชานาฏศิลป์
และใส่กระโปรงก็จะรำจะร่ายจะรำไม่ถนัด
แต่ว่าครูคนดังกล่าวเห็นเข้าไม่พอใจครับ
พร้อมลงโทษตามที่ปรากฏภาพในคลิปเนี่ยนะครับ
สำหรับอาการบาดเจ็บของนักเรียนคนดังกล่าว
วันนี้ได้รับรายงานจากผู้อำนวยการโรงเรียน
นักเรียนไม่มีอาการบาดเจ็บใด

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ